อาจนะคะเกิดขึ้นแถวปู่เจ้าสมิงพรายจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นกลุ่มใหญ่เลยประมาณยี่สิบคนค่ะ
ไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นที่มากันแค่สามคน
กลุ่มวัยรุ่นหนีเข้ามาในปั๊มตามเข้ามาอีกนะคะ
และมาพร้อมอาวุธมีทั้งมีดมีทั้งปืน
นี่คือสามคนที่หนีมา
เดี๋ยวจะตามมาด้วยคนอีกกลุ่มใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาหนีกัน
จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นมากันยี่สิบคนเลยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่กลุ่มวัยรุ่นสามคนที่ขี่เข้ามาหลบหนีในปั๊มก่อนหน้านี้นี่ไง
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาจอดรถจักรยานยนต์ด้วยนะบางคนนะคะ
แล้วก็วิ่งจอดอยู่ที่กลางถนนแล้วก็วิ่งเข้ามาในปั๊ม
ในมือนี่วิ่งเข้ามาในมือมีมีดบางคนมีปืนนะคะ
ไล่ยิงกันเข้ามายิงเข้าไปในปั๊มเลยนะคะ
แล้วไม่กลัวโดนอะไรระเบิดเอาเหรอคะ
นั่นสิหลายคนเป็นห่วงเนี่ยนะคะแต่เขาบอกว่าแหมเคราะห์ดีจริง
ตอนที่ยิงกระสุนด้านค่ะ แป๊กยิงไม่ออกนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยเนี่ยค่ะตัดสินใจกลับไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางท่าน้ำพระประแดง
เกิดขึ้นเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาทีนะคะ
วัยรุ่นมากันยี่สิบคนค่ะอายุน่าจะประมาณสิบหกถึงสิบแปดปีนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาไล่ตีไล่ฟันวัยรุ่นสามคน
กลุ่มที่หนีเข้ามาคนที่โพสต์น่าจะเป็นเจ้าของปั๊มอะค่ะ
เขาใช้คำว่าร้านหลังจากนี้จะใช้คำว่าร้านนะคะ
น้องหนีเข้ามาในร้านผมเด็กช่างวัยรุ่นอีกกลุ่มก็ตามเข้ามาทำร้าย
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในร้าน
แต่ดีที่ปืนด้านกลุ่มก่อเหตุยังเอาปืนไปเจาะหัวเด็กวัยรุ่นที่ขับรถตามถนนปู่เจ้าอีก
ฝากเตือนลูกหลานท่านครับพฤติกรรมรุนแรงมาก
ถนนปู่เจ้าสำรงใต้สมุทรประการ
มีการแชร์คลิปคลิปนี้ออกไปนะคะคนเข้ามาแจ้งข้อมูล
ใช้ปืนจ่องหัวเด็กแถวซอยกังบูอีก
รวมถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาหวาดกลัวค่ะ
เพราะว่าเนี่ยจากที่อ่านไปเอาปืนไปเจาะหัว
คนที่ตัวเองไม่รู้จักสองคน แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ค่ะ
แล้วจะยิงจริงจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ที่ปั๊มที่จุดเกิดเหตุตั้งอยู่ที่ตำบลสำโรงใต้
อำเภอพระประแดงเป็นพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจสภ.สำโรงใต้นะคะ
พบว่าปั๊มดังกล่าวปิดให้บริการไปเลยตั้งแต่หัวค่ำนะคะ
คาดว่าน่าจะกลัวกลุ่มวัยรุ่นย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
เพราะว่าตัวเจ้าของร้านเองตัวเจ้าของปั๊มเอง
เป็นคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ